ใสพอๆกับเป๊กเลยค่ะคุณผู้ชม
เสียงกรี๊ดแบบนี้แสดงว่าเห็นด้วยค่ะ
ต้อนรับน้องมิว

มิ้วกับเป๊กอยู่ในวัยใกล้เคียงกันเลยค่ะ

วันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างคะกับการแข่งขัน
ก็คือศึกษาข้อมูลตามตลาดว่าราคาของเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
มั่นใจไหมคะว่ามิ้วจะทำข้อหนึ่งถึงข้อแปดและคว้าแจ็คพอร์ตหนึ่งแสนบาทไปได้

แต่ละข้อพี่เป๊กมีเงินรางวัลตามลำดับขั้นให้นะคะ

เพราะว่าพี่เป๊กมีผู้ช่วยที่แสนน่ารัก
บอกได้เลยค่ะว่าเขาประคับประคองผู้เข้าแข่งขันทุกคน
โดยเฉพาะผู้แข่งขันผู้หญิงไซส์มินิอย่างมิ้วค่ะ
ขอต้อนรับคุณพี่ตีดอกสะดาว

คุยกับน้องเนี่ยต้องดูก่อนว่าพี่พอจะส่งน้องเรียนได้ไหม

ปกติเขาก็ส่งเด็กเรียนอยู่หลายคน

ครับผมล่าสุดนี้ก็ส่งเรียนอยู่ที่เอ่อคูบอลคอนแวนต์ครับ

ส่งเรียนนี่ไม่ได้หมายถึงว่าพี่ติเจ้าชู้หัวงูหรือว่าอะไรนะคะ
ที่บอกส่งเรียนอยู่ สามสี่ คนเพราะว่าพี่ตีเนี่ยขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ค่ะ

เอาล่ะ อย่างนั้น เรามาพิสูจน์กันดีกว่าค่ะ ให้ กำลังใจ

ถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้น
วันนี้วันอะไรนี่ลูกค้าไม่เดินผ่านเลยเฮ้ย

มันยิ่งไม่มีคนเข้าทุกวันทุกวันมันน่าแปลกนะเว้ย

ธรรมดาร้านต้องมีลูกค้าเดินเข้าบ้าง

อย่าอยู่เลยไอ้ผิว เออไอ้เบิร์ด ยิงขา อีกข้างนึง แขน อีกข้าง อายุเท่าไหร่แล้วอะ ไปหาหมอไปเชื่อดิ หกสิบแล้ว เอาทำไมอะ ไอ้เบิร์ดมันยิงกู
นี่ มือ

ไว้นะ ซ้อมอะไรซ้อมอะไรซ้อมอะไรฮะเอาเวลาที่ซ้อมเนี่ยมา

ผ่อนคลายไงผ่อนคลาย

เงินแกไม่พอต้องไปผ่อนคลาย
ทำไมไอ้คายเนี่ยมันเป็นเครื่องเครื่องอะไร
เครื่องมืออะไรให้ผ่อนมันเนี่ย เออทำไมไม่ซื้อสดอะทำไมไม่ซื้อสด

ถ้าจะยิงเจ๊ฉันต้องยิงตรงสะดือ

บอกกันสิ เพื่อนโทรมาบอก

ว่าจะมีผู้กำกับหนังหรือว่าแมวมอง
มาจากฮอลลีวูดเขาจะมาหาดารา
เขาจะทำหนังบู บูสะบั้นหันแหลก เออ
แล้วหุ่นฉันเนี่ยมันเหมาะมากที่จะ เล่น โอ้
ระเบิดเดี๋ยวระเบิดไม่เหมาะกับหนังบู๊หรอก
ไปเล่นหนังไก่ป่ะ ซ้อมไว้
ซ้อมไว้เผื่อมีโอกาสได้เป็นดาราหนัง
นี่ได้เป็นดาราแน่นอนเพื่อนฉันบอกเลย
ว่าเขาหาคนที่หน้าตาหล่อคมชัดแบบฉันเนี่ยมานานแล้ว

เดี๋ยวพูดตามเหมือนหนังสมัยก่อน

เผื่อว่าเสียงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ เผื่อไปฉายต่างประเทศ

แสงตะวันสาดส่องทะลุผิวเมฆเป็นสีทองผ่องอำไพ

เถอะเออ มันร่าง เหมือนน้ำตาขึ้น เล่นเป็นปะเนี่ยนะเบิร์ด

แม้กับข้าพเจ้าผู้ภาคก็ไม่ทราบว่าไอ้

ใคร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทหาร
เปลี่ยนเป็นชายชาติอาชาใน
ชายชาติอาชานี่เป็นใคร

แล้วเขาจะเอ่ยขึ้นมาว่า

เฮ้ย เฮ้ย เอ็ง

เอ็งมองหน้ามีปัญหาหรือไง

อันนี้กูอายพี่

ขี่ม้าเพื่อไปรบที่ลาสเวกัส อ๋อ

เฮ้ย เอ็งมองหน้ามีปัญหาหรือไงวะ
เฮ้ย มองหน้ามีปัญหาหรือไงจ๊ะ

จ้าจ้าจ้า จ้าทำไมพูดจ้ามือปืน
อันนี้มือปืนน่ารักมือปืนคิคุ
เฮ้ย เอ็งกินอะไรเป็นอาหารวะ

เฮ้ย เอ็งกินอะไรเป็นอาหาร ว้า
ยัง ยัง ไม่ตรงแล้วไม่

ไม่ตรง แล้วฮะ นะ นะเอางี้ดีกว่า

ซาว ไม่ใช่ อย่างเสียงแบบปืนสั้น ถนัดเลย
ปืนสั้นพิ้ว อุ้ย

ไง ให้มัน
อ๋ออย่างนั้นเหรอ เออปืนสั้น ปืนยาว ยาวมาก

ปืนยาว ปืน เอ็ม สิบหก ด้านซ้ายมาร้อย
คน ด้านขวามาห้าสิบคน
ด้านซ้ายยี่สิบคนด้านขวาห้าสิบคนตรงกลางร้อยคนด้านซ้ายห้า สิบคน เฮ้ยมึงปาระเบิดดีกว่าทีเดียวเลย โอ้โหกระเดือกจะพัง ถ้าเป็นนักแสดงแล้วเถียงแบบนี้นะ

หนังฮ่องกงจะมาถ่ายถ่ายทำที่เมืองไทย
เฉินหลงจับมือกับฉีเคอะ

เมื่อไหร่มึงยกเลิก ไปเปิดร้านตัดผมไป
พูดนิดพูดหน่อยเถียงยิงขา

ไม่ยิงนะ เออไม่เอามาจากไหนนักหนา ใจร้ายอีกเลย

เห็นไหมและแล้วคุณก็โดนเข้าจนได้

เล่นดีๆอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปผากสีเคอะ

เออแล้วทำไงต้อง พูดป่ะ

ครับโอเค อ่าฮะ ไหนพังงาบพังงาบพี่ ทำปากพังงาบดิ

พอพอ
โอ้ อะไรอะ อันนี้ซาว

ผมว่าหนังเรื่องนี้ขายแต่ซาวอย่างเดียว

สาวไม่เอาเลยสาวโลกไปโหติงตอง
บอกเลยนะ โธ่เอาดีๆชัยโย

แค่สองบทราศีซุปตา
ก็ออร่าจับแล้วนะครับผู้ช่วยตี
ช่วงหน้ามาฮากันต่อ
พร้อมกับคำถามข้อแรกของคุณมิว
ตอนนี้พักสักครู่เดียว